เย็นวันนี้แล้วที่นักฟุตบอลทีมชาติไทย
จะลงแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ซึ่งซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็บอกว่านักเตะทุกคนจะสู้อย่างเต็มที่อย่างแน่นอนค่ะ
ซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยยอมรับนะคะว่า
การพบกับทีมชาติญี่ปุ่นในช่วงเย็นวันนี้ถือเป็นงานที่ยาก
และเจ้าบ้านตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่มั่นใจ
แต่ว่านัดนี้ก็จะทำอย่างเต็มที่

นาทีก็จะพยายามดึงศักยภาพของนักเตะออกมาใช้
รวมทั้งใช้เกมลุกเปิดสู้อย่างแน่นอน
แล้วก็ขอบคุณแฟนบอลชาวไทยที่เดินทางมาเชียร์ถึงญี่ปุ่นประมาณ สองถึงสามพัน คนด้วยค่ะ
โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในเย็นวันนี้นะคะ จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ค่ะ
ผู้รักษาประตูก็เป็นตองกวินธรรมสัจจานันท์นะคะ
แบ็คซ้ายในนัดนี้จะเป็นพิรพัฒนชยาค่ะ
ส่วนแบ็คขวาทิสตองโดเหมือนเดิม
เตอร์สองคนนะคะเป็นธนบุญเกษารัฐกับอดีศรพรมรัฐ
กองกลางสามคนนะคะก็ไล่จากซ้ายไปขวาเป็นจักรพันธ์แก้วพรมค่ะ
วัฒนาพลายนุ่มที่จะลงประเดิมทีมชาติไทย
รวมถึงชาวิวชะปุยที่นัดที่แล้วเป็นตัวสำรอง
กองหน้านะคะก็จะมีเจ้าเจธนาทิพย์สงกระสินแล้วก็อดีศักดิ์ไกรสอน
แล้วก็มีธีรสินแดงดาเป็นกองหน้าตัวเป้าเช่นเดิมค่ะ
ซึ่งในเกมนี้นะคะธีรศิลป์แดงดาก็จะสวมปลอกแขนกัปตันทีมค่ะ
แทนที่ธีรทรบุญมาทันที่ติดโทษแบนโดยทีมชาติไทยจะมาในชุดสีขาว
ส่วนญี่ปุ่นจะใส่ชุดสีกรมท่าค่ะ
ซึ่งในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสุดท้ายกลุ่มบีนัดที่
ระหว่างญี่ปุ่นกับไทยนะคะจะแข่งขันกันวันนี้ที่สนามไซตามะสเตเดียมค่ะ
ลงแข่งขันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย
ซึ่งในเกมแรกนะคะเป็นไทยที่แพ้ให้กับญี่ปุ่นในบ้านไปก่อน ศูนย์ประตูต่อสองค่ะ